ไปที่จังหวัดระยองครับมีพนักงานเสิร์ฟร้านอาหารนะครับ
ถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมารุมทำร้ายจนอาการปางตาย
นอนร้องควนคลางอยู่บนถนนนะฮะ
ล่าสุดนะครับตำรวจเนี่ยเอาตัวผู้ก่อเหตุมาได้สองคนแล้ว

กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยทั้งหมดนะนะอายุไม่เกินสิบห้าเลย
เหี้ยอะไร เหี้ย
คนเจ็บก็ร้องควนคลางไปจะไม่ร้องได้ไง
เมื่อกี้สองดอกเน้นแน่นทั้งสองดอกเลย
ค่ะตุ๊บตุ๊บนะเหตุรุมทำร้ายนี้เกิดขึ้นนะครับ

ของวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
จังหวัดระยองครับคนเจ็บชื่อในเคนะฮะ
อายุยี่สิบเก้าเป็นพนักงานเสิร์ฟของร้านอาหาร
ใกล้กับที่เกิดเหตุอาการยังสาหัสนะ
ไม่สามารถให้การกับตำรวจได้
ขณะที่นายนพัฒน์เที่ยงตรงดีอายุยี่สิบสี่ครับนะครับ
เจ้าของร้านอาหารกับเพื่อนของผู้บาดเจ็บ
มาติดตามความคืบหน้าของคดีที่สพเมืองระยองนะฮะ
แล้วก็มารอดูหน้าคนร้ายด้วย
หลังจากตำรวจเนี่ยคุมตัวได้แล้วนะครับ

นายนพัฒน์ให้ข้อมูลบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย

ขี่รถจักรยานยนต์จะกลับที่พัก
สักครู่มีคนมาบอกว่า

บาดแผลที่หน้าเลือดไหลโชคเลยครับ

มีผู้เห็นเหตุการณ์นะครับเราบอกว่า
ในเคเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่นประมาณสิบคน
ขี่รถจักรยานยนต์มาขวางหน้า

ก้อนหินก็ใช้หมวกกันน็อกก็มี

ขนาดผู้บาดเจ็บวิ่งไปอยู่กลางถนนแล้ว
ยังไปตีซ้ำไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย

คือเขาเคยมีเรื่องทะเลาะกับเค

แต่ยืนยันว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยเพื่อน

แต่ตัวนิวเนี่ยนิวที่มีเรื่องกับเคเนี่ย

แต่ในเคเนี่ยไปขับรถผ่านกลุ่มเพื่อน
ปรากฏว่าเพื่อนจำได้เพื่อนจำได้

ตามไปสิครับตามไปนะฮะ
ไปทำร้ายเขาอย่างในคลิปที่เห็นไป

แต่ปรากฏว่าคนในคลิปนะ
เป็นน้องอายุสิบห้าปีเท่านั้นเอง
โอ้โหนะฮะอายุยังน้อยเลย
ตำรวจสภเมืองระยองนะครับเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุ

เรื่องต้นตั้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
แล้วต้องรอดูผลตรวจจากแพทย์มาประกอบ

กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งหมดอายุไม่เกินสิบแปดปีครับ

ถ้าบาดเจ็บสาหัสก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ